ในการปฏิบัติ โดยเฉพาะในห่วง ที่จะใกล้กับวันหยุดวันขึ้นปีใหม่
ที่จะมาถึงในไม่กี่วันข้างหน้านี้
นะครับก็ได้บอกแล้วว่าไม่ใช่เพียงแต่แค่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทั้งทหารตำรวจข้าราชการ
เราต้องเสียสละนะครับในขณะที่ประชาชน ไปพักผ่อนในวันหยุด
กับครอบครัว หรือว่าไปใช้ชีวิต ในห่วงวันหยุด เทศกาลปีใหม่
ทหารตำรวจในพื้นที่นะครับ แล้วก็ทหารใน ทั่วทั้งประเทศ
จะต้องเสียสละไม่มีวันหยุด ห้ามลา
การลานั้นก็เป็นไปตามวงรอบที่ ได้มีการ จัดวงรอบลาไว้แล้ว

สาม ชชตนั้นจะต้องมีความเข้มงวดมากขึ้น
อีกทั้งได้เน้นย้ำในเรื่องของการได้มีการประชุมกันที่กรุงเทพ
ได้ เชิญผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางปลัดกระทรวงมหาดไทย
ทางกระทรวงการคลังในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เช่นกรมสรรพสามิตนะครับกรมศุลกากร นะครับ
มาทำความเข้าใจในเรื่องการตรวจสอบบุคคลสองสัญชาติ
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มีมานาน
แต่การตรวจสอบนั้นถึงแม้จะทำได้ยาก
แต่ณวันนี้เนี่ยเราได้ตั้งคณะกรรมการในการเริ่ม
ในการตรวจสอบบุคคลสองสัญชาติ
อีกทั้งในเรื่องของการเข้มงวด ในการผ่านแดน

ซึ่ง เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี

นั้นก็จ้องอยู่แล้วนะครับ
อยู่เสมอว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าหน้าที่เรามีความ จุดอ่อน
ก็จะถูกกระทำนะครับ
เช่นเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่ได้ มีการติดตาม ผู้ก่อเหตุนะครับ

อย่างไรก็ตามในการปฏิบัตินั้น
อะไรที่เป็นข้อผิดพลาดนะครับ
ทางกองทัพทางผู้ปฏิบัติก็ รับนะครับว่ามีความผิดพลาด
การทำงานทุกอย่างนั้น ย่อมเกิดความผิดพลาด
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์บางอย่างที่
มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ
ถ้าผิดพลาด เจ้าหน้าที่ก็ต้องรับโทษนะครับ
รับการตัดสินตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ไม่มีการช่วยเหลือกันโดยเด็ดขาด นะครับ
สิ่งที่ผมได้เน้นย้ำไปวันนี้ กับผู้ปฏิบัติก็คือ
การกดการปะทะ
และไม่ได้เน้นย้ำเฉพาะ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะครับ
ทุกหน่วยที่เป็นกองกำลังชายแดนในส่วนของทหารนั้น
ทุกคนจะต้องเข้าใจกฎการปะทะนะครับ
ว่ากฎการปะทะในความหมายของทหารนั้นเราเรียนกันมา
แต่การที่อธิบายให้ผู้ใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ปฏิบัติได้เข้าใจว่ากฎการปะทะนั้นคืออะไรนะครับ
ว่า สิ่งที่เราไปพบไปเห็นหรือการลาดตระเวนแล้วไปเจอ
เช่นการปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนนะครับ
เมื่อไปเจอผู้ลักลอบขนยาเสพติดนั้น
เราจะต้องมีการประกาศเตือนนะครับ
เรียกหยุดนะยิงขึ้นฟ้านะครับมีการเตือนตามกฎการปะทะ
ซึ่งทุกหน่วยทราบดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดต่อจากนี้ก็ดำเนินการไปตาม เขาเรียกว่าขบวนการทางการทูตนะครับ
แต่ในในแง่ของการปฏิบัตินั้นก็บอกว่าเราควรที่จะมีการ
แลกเปลี่ยนการฝึกนะครับในพื้นที่ฝั่งตรงข้าม
ก็ เอากำลังทหารมาอยู่ฝั่งชายแดนไทย
ชายแดนไทยก็ไปอยู่ฝั่งรัฐกาลันตันนะครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าจะฝึกในพื้นที่นะฮะ
ทั้งนี้เพื่อแสดงความจริงใจให้เห็นต่อกันว่าเราสองประเทศนั้นเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
เราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะครับส่วนประวัติศาสตร์เป็นมายังไง
คือมันจบไปแล้วนะครับ ขณะนี้ผืนแผ่นดินไทยที่ เรา ต้องบอกกับพี่น้อง ทุกคนเลยว่า
เราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารนะครับ ในราชอาณาจักรไทย
ซึ่งทุกคนรู้แล้วแต่เป็นเจ้าของของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาใดก็ตาม
นะครับ เรามีอิสระเสรีนะครับ เรามีโบสถ์คริสต์เรามีมัสยิดนะครับ เรามีวัดนะครับ
เรามีอีกหลายๆนิกายหรือว่าศาสนาที่ ในประเทศไทยในราชอาณาจักรไทยนั้นเป็นอย่างนี้มา
ของทหารตำรวจและข้าราชการที่จะต้องปกป้อง
ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย เจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายการเมือง
เรามีหน้าที่ที่จะทำงานเพื่อประชาชน
ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันทำงานร่วมกัน
ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะเดินทางจะเดินร่วมกันไปได้ด้วยดี
การแสดงความไม่รักกันไม่สามัคคีกันนั้น
มันแสดงถึงทำให้ประเทศอื่นนั้นก็มองว่าประเทศไทย ยังยัง
ยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
ที่เราก็มีประชาธิปไตยเรามีการเลือกตั้ง
เรามีนายกรัฐมนตรีนะครับ อย่าเพียงแต่ว่าเอาเอาเอาความไม่ชอบส่วนตัว
เอามาเป็นประเด็นทางการเมือง
หรือเอามาเป็นประเด็นที่ทำให้ประเทศชาตินั้น
เกิดความขัดแย้งของคนในชาติ